คราวนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดู

ฝนพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการสานตะกร้าค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า
กว่าจะได้ตะกร้ามาหนึ่งใบแบบนี้ เขาต้องใช้คลุ้มในการสาน
ซึ่งหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักคลุ้มนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บคลุ้มกับคุณป้าเวงกันที่ในป่านี้เองค่ะ ไปกันค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่าต้นคลุ้มอยู่ในป่า ตอนนี้ฝนเดินตามป้าเวงมาหาคลุ้ม หรือตะคลุ้ม
เพื่อนำไปสานตะกร้าและของใช้ต่างๆกันค่ะ สังเกตว่าลักษณะพื้นที่ที่เจอคลุ้มจะเป็นสายธารเล็กๆ และมีความชื้นมาก
ดูเหมือนว่าคลุ้มจะเติบโตได้ดีบริเวณพื้นที่แบบนี้ค่ะ
ส่วนวิธีการเลือกป้าเวงบอกว่าต้องเลือกต้นที่แก่ เพราะจะได้เนื้อที่แข็ง และมีความอ่อนตัวเวลาสานจะไม่หัก
และอีกเหตุผลสำคัญที่เลือกใช้คลุ้ม เนื่องจากระยะหลังๆ หวายหายากและมีราคาแพง จึงคิดว่าคลุ้มสามารถใช้ทดแทนได้
ไอ้กิจเรียกว่าตั้งกลุ่มดีว่าดีว่า

เพราะว่าถ้าว่าตั้งน้อยท่านไว้ตั้งน้อยประมาณว่า

ว่ายประมาณร้อยว่าเลย

หลังจากที่ได้คลุ้มมาแล้วก็นำมาผ่าและเหลาให้เป็นซี่เล็ก
ซึ่งหากจะสานขนางแบบนี้ก็ผ่าคลุ้มและเหลาเป็นซี่เล็กๆได้เลย
แต่ถ้าหากจะสารตะกล้าจำเป็นต้องขูดสีเขียวข้างนอก
เพื่อให้ได้สีแดงซึ่งเป็นผิวของคลุ้งด้านใน
ซึ่งนี่เป็นอีกเหตุผลที่เลือกคลุ้มต้นที่แก่
เนื่องจากคลุ้มแก่จะมีสีแดงเข้ม
เวลานำไปสารตะกล้าก็จะได้สีที่เป็นธรรมชาติ
โดยไม่ต้องลงสีเพิ่มเลยค่ะ
สำหรับวิธีการสานป้าเวงบอกว่าไม่เคยมีใครสอน

จนมาพักหนึ่งคิดว่าตัวเองน่าจะทำได้
จึงลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ
จนสานและขายเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง เลยจากปลาชิมปลาชิมไม่ตายได้เลย ตัวไม่ตั้มเลยจากปลาชิมแล้วกันนี้ พอนานนั้นตั้มเล่นลำงังว่าเราก็ตั้มเป็น ตั้มเป็นมั่งไม่เป็นมั่ง
ตุ่มมั่งสัตว์มั่งได้มั่งตะลงตั้มตั้มตั้มช่วยกันมาเผื่อกันได้ใกล้กันนี่ วิธีการจ้างเนี่ยคิดกันมาเองว่าถ้าแบบนี้ต้องไปแบบนั้นตั้มแบบนั้นต้องไปแบบนั้น เราไม่ได้ไปเรียนจากไหนไม่มีใคร ไม่ไม่มีใครสอนเลย
ทำเอาเอง ตะกร้าที่เห็นอยู่นี้
ราคาอยู่ที่ใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท

เพราะใช้แล้วไม่เป็นอันตราย
เป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาติ
และดีใจถึงแม้ว่ารายได้ตรงนี้จะไม่มากมายนัก แต่ก็มีส่วนในการอนุรักษ์ให้ลูกหลานเห็นภูมิปัญญาของคน
นิยมก็ใช้กันนะ เรื่องนี้ตอน
วันนี้ว่าตะกร้ายาง
แล้ว ตัวเจ้า

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้าน
ที่ได้นำสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาสร้างอาชีพ
และสร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัว
ถึงแม้ปัจจุบันสินค้าที่ผลิตออกมา
จะยังไม่มีที่จำหน่ายอย่างจริงจัง

พอที่จะเป็นรายได้ให้ป้าเวงสามารถเลี้ยงครอบครัวได้
แต่ถ้าหากมีการส่งเสริมและอนุรักษ์งานด้านนี้ไว้
เพียงแต่จะทำให้ผู้สูงอายุมีรายได้
แต่จะทำให้เด็กรุ่นใหม่มีโอกาสได้เรียนรู้วิถีชีวิต
และภูมิปัญญาที่มีคุณค่าอีกทางหนึ่งด้วย